เรื่องของวิญญาณเขาบอกว่าเด็กจะมองเห็น
จริงหรือเปล่าเราไปดูคลิปนี้ครับ

โอ้ยพูดกับใครอะหนูเว้ย

พี่จ๋า เอาอยู่ๆเอาเห็นไหมพี่จ๋าพี่จ๋า

นั่นน่ะสิ บ๊ายบาย นั่นไง แล้วบ๊ายบายด้วย เฮ้ยบ๊ายบายใครแม่ก็อยู่นี่
เอ้าเรื่องราวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเกิดขึ้นระหว่างที่พวกเขาเนี่ย
กำลังเดินทางกลับจากเขาค้อกำลังจะกลับบ้าน

เขาบอกว่าเอางี้ เมื่อถึงบ้าน
คุณแม่ก็เปิดดูรูปถ่ายในมือถือสไลด์ไปสไลด์มา
ตามสไตล์อะเนาะสาวก็ถ่ายรูปไว้ดิ

เขาบอกว่าภาพสองภาพที่น้องถ่ายมันมีสีแดงคล้ายเลือดอยู่ที่หน้าน้องด้วย

แล้วในช่วงที่อยู่ในรถเนี่ยน้องก็เอาโทรศัพท์ไปเล่น
ตอนที่กำลังขับรถอะไรกันอยู่
แล้วมือน้องก็ดันไปกดเข้าหน้ากล้องพอดี
ทั้งนี้ระหว่างที่เดินทางกลับเนี่ยคุณแม่และคุณพ่อก็เห็นนะ
เห็นข้างทางก็โอ้มีรถยก
กำลังบรรทุกรถที่เกิดอุบัติเหตุมา
ช่วงขับรถไง ทั้งสองคนเขาก็ทักเขาบอกว่ามีสิ่งบางอย่างที่เห็นอยู่บนรถตรงนั้น
อย่างนี้โบราณเขาว่าไว้เจอ
อะไรแปลกอย่าไปทัก ถ้าไปทักแล้วก็เดี๋ยวตามมาไม่รู้ด้วยนะ ห้ามทักนะ

พอทักเสร็จกลายเป็นว่าพี่จ๋าพี่จ๋า นั่งนั่งนั่ง
แล้วก็บ๊ายบายตามที่น้องเขาพูดเลยครับ
งงไปหมดสรุปแล้วเฮ้ยมีสิ่งลี้ลับติดตามมาด้วยเหรอเนี่ย
เอางี้ละกันพอโพสต์ลงในโซเชียล

เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันแนะนำ
ถึงบ้านแล้วไปทำบุญซะนะคะ

เออเผื่อเป็นการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสัมภเวสี

หรือบางทีถ้าว่างก็กรวดน้ำอุทิศให้ผมก็ได้

ใช่ครับ นี่ขนาดหิวนะเสื้อยังครับเลย

ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมหิวบุญ ส่วนบุญส่วนกุศล
เอาจริงนะคนก็กรวดให้คุณเยอะเนอะ

โธ่

ทำใจให้สบายแล้วกันเรื่องนั้นให้มันผ่านไป